คุณผู้ชมฮะมาดูรถกระบะคันนี้กันหน่อยนะฮะ
ตีโค้งเข้ามาแล้วไปเฉียวกำแพงบ้านของประชาชนเขา
เฉียวนิดเดียวเองนะคุณนะแต่รถหมุนแบบนี้เลยนะครับ
โอ้โหแต่ที่สังเกตได้คือยังไงคุณมาเร็วมาก

โอ้โหนี่แหละฮะดีไม่อัดไปเต็มนะครับ
นี่แค่เฉียวยังเหวี่ยงขนาดนี้ยังหมุนขนาดนี้เลยนะฮะ
อุบัติเหตุในคลิปนี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สิบนะครับ
ตำบลคลองหาดอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีฮะ

รถกระบะโตโยต้าสีขาวขับมาตามถนนสายล่างขลุงพริ้วนะฮะ
มาถึงที่เกิดเหตุแน่นอนเห็นแล้วว่ามาเร็ว
แล้วก็เป็นโค้งด้วยก็เลยไปเฉียวกับกำแพงบ้าน
หมุนคว้างสงบนิ่งอยู่กลางถนน
คนเจ็บคือคนขับแหละครับ นายวรากรสาเสน่ห์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ส่วนนี้คุณดูสิตรงเสากำแพง

โอ้มันบิ่นไปใช่ไหมแต่ตรงกระเทาะไปปูนเนี่ย
กระเทาะไปแค่นี้ฮะแต่ก็ทำให้รถกระบะเมื่อกี้หมุนได้นะครับ
ทีมกู้ภัยช่วยเหลือปฐมพยาบาลคนเจ็บ
นำตัวส่งโรงพยาบาลขลุงฮะอาการก็ปลอดภัยแล้วนะฮะ
ตำรวจภูทรขลุงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วครับ
นี่กระบะคันนี้ยางหลังซ้ายแตก
มีร่องรอยยุบฉีกขาดส่วนฝาถังน้ำมันก็หลุดหายไปเลยนะฮะ
ซึ่งหลังจากนี้ต้องรอสอบประคำคนขับ
ก่อนจะดำเนินคดีต่อไปก็ต้องไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์อะไรด้วยนะฮะ
ว่าทำไมถึงพุ่งมาเร็วขนาดนี้นะครับ